ช่วงนี้มีข่าวรุนแรงหน่อยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ถ้าดูก็ต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็ถ้ามีเด็กอยู่ด้วยก็ให้คำแนะนำด้วย
เพราะว่าที่ขอนแก่นทวงหนี้ครับ

ทีนึงนะครับ ดีครับ พูดน้ำเสียงนุ่มนะ แต่ตบฉาดเบ้อเร่อแล้วยังขอจับมืออีก คุณผู้ชมครับคลิปนี้นะฮะเจ้าหนี้เนี่ยตบ
ลูกหนี้เขาให้ทวงถามว่าจะจ่ายเมื่อไหร่นะครับแล้วก็บอก
หนี้บอกว่าเมื่อมาถึงกำหนดจะมาหาใหม่
นะนะฮะ ระหว่างที่ทวงหนี้ก็มีการพูดท้าทาย นะฮะลูกหนี้ที่ตบหน้าเนี่ยพอใจไหมใครจะกล้าตอบ

แล้วมีการบังคับจับมือด้วยผมใช้คำว่าบังคับจับมือเลย

เนี่ยฮะโอ้โหตบกระเหวี่ยงสุดแขนเลย

คลิปนี้นะครับถ่ายแล้วยังถูกส่งไปขู่ลูกหนี้คนอื่นอีก

ถูกส่งไปขู่ลูกหนี้คนอื่นอีก
อะเรื่องนี้มันเริ่มจากลูกหนี้คนหนึ่งนะครับ
เล่นแชร์วงหนึ่งอยู่ที่ขอนแก่น
เหยื่อรายนี้ส่งไม่ไหวแล้วส่งไม่ไหวกลุ่มแชร์สรุปยอดมาให้เธอเป็นหนี้เท่าไหร่
ล้านแปดครับ หนึ่งล้านแปดแสนบาทนะฮะลูกหนี้คนนี้เป็นผู้หญิงนะโอ้ย
แต่เธอบอกว่าเธอไม่ได้รับเงินตามยอดที่แจ้งมานะ
ที่ผ่านมาเจ้าหนี้ก็แนะนำวิธีการจะหาเงินไปหาอย่างนั้นสิ
ไปหาอย่างนี้แนะนำสารพัดเลยนะครับให้ระยะเวลาสามเดือน
กำหนดให้ชำระวันละห้าพันบาทเธอบอกเธอจ่ายไม่ไหวหรอกนะครับ
หนี้ไม่พอใจครับส่งคลิปมาขู่แล้วก็ยังแชทขู่ด้วย
เรื่องที่เกิดขึ้นเธอไปแจ้งความแล้วนะครับแต่ตำรวจไม่รับแจ้ง
ทำไมอะทำไมอะ ตำรวจให้เหตุผลว่าเธอมีอคติกับคำพูดของเท้าแชร์ฮะ
ขณะนี้เนี่ยเธอรอกระบวนการทางศาลเท่านั้น เท้าแชร์ไปฟ้องเอา
ไปฟ้องเลยเอาคดีขึ้นสู่ศาลเลยนะครับ
หวังว่าจะขอความเป็นธรรมในการผ่อนจ่ายคืนนะฮะ
ตัดสินใจโพสต์ลงโซเชียลมีเดียเพื่อขอความช่วยเหลือด้วย นี่แหละครับ
ย้ำอีกทีไหมปุ้ยนะฮะเป็นหนี้ต้องใช้ ทวงต้องทวง นะฮะ
นะคะ โอ้โหอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับรุนแรงมากเกินไปฮะ
เมื่อไหร่จะหมดสักทีเนี่ยเราอ่านข่าวแบบนี้ตลอดเลย
แต่ตอนไปเอาเขามาอย่าลืมนะ เออ ก็ต้องคืนนะ ค่ะ